คุณผู้ชมคะเรื่องของเพื่อนบ้านที่ไปเตือนกันเรื่องของเสียงเพลงมันดัง
คำว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมันโน้ตจริงว่ามันเส้นบางจริงนะคุณ
เตือนเรื่องของเสียงเพลงดังแล้วเขาบอกว่าเขาถูกด่าบุพการีมา
บันดาลโทษะเอาปืนยิงซะเลยค่ะ แล้วคือมันต้องถึงขั้นยิงกันเลยหรือเปล่า
เหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นในสวนปามคุณผู้ชมคะใกล้กับบ้านหลังหนึ่ง
ตรงตำบลโคกยางอำเภอเหนือคลองที่จังหวัดกระบี่
ตอนนั้นเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปถึงเนี่ย
ไปเจอกับร่างของนายอำนวยทองทิพย์อายุ สี่สิบแปด ปี
คือนายอำนวยเนี่ยเขาถูกยิงนะคะเจ็บสาหัสเลย
กระสุนเนี่ยมันเข้ากลางอกทะลุใต้รักแร้ขวา
แล้วเจ้าตัวเนี่ยไปเสียชีวิตระหว่างถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
ผู้ก่อเหตุก็คือนายดำรงย่องดำค่ะ
อายุ สี่สิบสอง ปีเป็นเพื่อนบ้าน
คำว่าเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านจริงเพราะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเอง
หลังก่อเหตุค่ะทางนายดำรงนั้นขับกระบะหลบหนีไป
แต่วันเดียวกันตำรวจเนี่ยจับกลุ่มนายดำรงได้ที่บ้านพ่อ

ไปเจอกับปืนลูกซองยาวด้วยที่เขาใช้ก่อเหตุ
พ่อก็เลยพยายามประสานเกลี้ยกล่อมลูก
บอกให้ผู้ใหญ่บ้านพาลูกไปมอบตัว
แล้วคุมตัวไปสอบประคำที่สพเหนือคลอง

ผมบันดาลโทษะเพราะคนตายเปิดเพลงเสียงดัง
ผมไปเตือนผมถูกด่าพ่อด่าแม่
ผมขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตก็แล้วกัน
ดังต้องไปพยายามถึงด่า
เคยเตือน เคยบอกดีดี

บางทีก็ไม่สนใจ
คือเขาบอกแบบนี้แต่จริงเขาก็มีบอกเพิ่มเติม

เรื่องของเรื่องคือเขายอมรับสารภาพว่าเขาทำถูกไหม
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเขาบอกวันนั้นความที่เขาเหนื่อย
เหนื่อยเพราะเขาไปกรีดยางมาเขาก็อยากจะพักผ่อน
พอกลับมาถึงอ้าวก็บ้านฝั่งตรงข้ามทำไมเปิดเสียงดังแบบนี้

แต่กลายเป็นว่าฝั่งนั้นคนตายด่าเขากลับมา
พูดในลักษณะว่าแล้วทำไมนี่มันบ้านกู
เขาก็เลยโมโหเอาปืนในบ้านนี่แหละของตัวเองยิงออกไปหนึ่งนัด
แต่เขาไม่ได้เดินไปยิงที่บ้านนะ
เขายิงจากฝั่งตรงข้ามก็คือตรงบ้านเขาเอง

แล้วเจ้าตัวอ้างนะคะว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ที่คนตายเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังแต่มัน สองถึงสาม ครั้งแล้ว
ที่ผ่านมาเคยมีปากเสียงกันมาตลอด
แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่ามันจะสาเหตุใด
เมื่อคุณยิงเขาตายคุณก็ต้องรับผิด
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และเรื่องของการพกพาอาวุธปืนด้วยนะคะ
แล้วก็ยังยิงปืนในที่สาธารณะทางด้านภรรยาของคนตาย
บอกว่าหลังจากรู้ว่าตำรวจเนี่ยจับตัวนายดำรงได้แล้ว
ตอนนี้ก็ไม่ติดใจอะไรขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายค่ะ
เสียใจด้วยนะครับ จากใต้ครับพาขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่กัน ค่ะ